เมื่อคืนนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ก็ได้รับเชิญไปชมเกมฉลองแชมป์ของเลสเตอร์ถึงขอบสนาม
ซึ่งก็ได้ทาบทามทางด้านรองประธานเลสเตอร์

นั่นก็คือตำแหน่งผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้รับเชิญจากนายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมส
เลสเตอร์ซิตี้ให้เข้ามาชมเกมเปิดบ้านพบกับเอฟเวอร์ตันเมื่อวันที่ผ่านมาถึงสนาม King Power Stadium ครับแล้วก็ได้ประสานความร่วมมือกับทีมจิ้งจอกสยาม

ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับไปลองฟังเสียงดูครับ
วงการฟุตบอลไทย คุณวิชัยยินดีที่จะทำให้ในทุกเรื่องนะครับ
นอกจากนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศยังกล่าวอีกว่า
ให้มานั่งตำแหน่งผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอีกด้วย
แต่ว่าข่าวร้ายคุณผู้ชมก็คือโดนปฏิเสธไปนะครับ ผมได้อ่านใน เว็บไซต์อ่านใน เฟซบุ๊ก หรือได้พบกับเพื่อนๆนะครับทุกคนก็บอกว่าทำไมไม่เชิญคุณอัยวัฒน์มาเป็นผู้จัดการทีมชาติเพราะว่าคุณอัยวัฒน์มีประสบ
การได้เรียนรู้กับสโมสรระดับชั้นนำของโลกนะครับ เจอคุณอัยวัฒน์ผมก็พูดกับ ต๊อบว่าลุงจะเอาต๊อบมาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทย เขาก็บอกแล้วแต่พ่อ แต่ผมได้คุยกับคุณวิชัยแล้ว
คุณวิชัยบอกว่ายังไม่ถึงเวลาคุณอายวัฒน์จะต้องมีหน้าที่
วันนี้ยังไม่แต่ผมเชื่อว่าวันหน้าต้องมีแน่
คุณวิชัยเนี่ยเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เขียนเทพนิยาย
พรีเมียร์ลีกอย่างไม่คาดฝัน
ในเมื่อคุณเขียนเทพนิยาย
เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้
ทำไมคุณไม่คิดกลับมาช่วยผมเขียนเทพนิยาย

คือเทพนิยายเรื่อง
พาทีมชาติฟุตบอลไทยไปบอลโลก